ใครที่คิดถึงพี่มนต์แคนแก่นคูณมาทางนี้เลย
หลังจากที่เราไม่ได้เจอพี่มนต์แคนมานานค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้เนี่ยพี่มนต์แคนแก่นคูณเนี่ย
นักร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำชื่อดังเจ้าของฉายา
บ่าวเสียงสุดสแนนนะฮะมนแคนแก่นคูณ
ครองใจแฟนเพลงจนทำให้ผลสำรวจยอดสตรีมบนยูทูปนะ
ครองอันดับหนึ่งติดกันแบบสองปีซ้อนคุณดูไม่ได้มาเล่น
คือสูงถึงแปดร้อยแปดล้านครั้งคุณคนกดเข้าไปคลิกฟังเพลงบ่อย

บอกว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งเลยภาคภูมิใจมาก
ที่แฟนเนี่ยยังคงรักแล้วก็ให้การสนับสนุนเขาแบบเหนียวแน่นมาก
แล้วก็ความสำเร็จทั้งหมดนี้คงเกิดขึ้นไม่ได้
หากว่าไม่มีทีมงานเบื้องหลังโดยเฉพาะครูสลา
ที่ช่วยสร้างสรรค์บทเพลงให้ตัวเองจนมีวันนี้ค่ะ

แล้วก็สวัสดีแฟนๆของบันเทิงไทยรัฐทุกท่านด้วยนะครับ

ขอบคุณ บริษัทต้นสังกัด แกรมมี่โกลด์นะครับ

ที่ อยู่เบื้องหลังสร้างงานเพลงให้มนแคนได้มีผลงาน
ได้มอบให้กับพี่น้องแฟนเพลงได้ฟังกันอยู่เรื่อย
เพลงเขาดังหลายเพลงพี่ลี่
ใช่แล้วสุดยอดมากนะคะ

คือเราอยู่ห่างไกลกันเพราะโควิดไง
แต่ก็ส่งความรักความห่วงใยผ่านทางโซเชียลนะคะ

ก็กอดผ่านความรู้สึกดีผ่านโซเชียลไปนะจ๊ะ
ค่ะทุกเพลงของพี่มนแคนเนี่ยคือเพราะทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคือต้องบอกว่า
ช่วงนี้เนี่ยหลายคนโดยเฉพาะศิลปินเนี่ย
โดนพิษโควิดเล่นงานกันจนอ่วมเลย